วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมข่าวเย็นไทยรัฐเราเริ่มต้นด้วยข่าวใหญ่
ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวแล้วนะ

แล้วก็ใครที่มีบุตรสาวหลานสาวก็ต้องระวังเรื่องของการคบเพื่อนให้ดีด้วย
ข่าวการเสียชีวิตของน้องหญิง
คือก่อนหน้านี้อ๊อฟคนที่ไปส่งน้องหญิง
บอกว่าน้องตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิต

คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพราง
เอาล่ะล่าสุดวันนี้นะคะรองศิวรารังศิพรามนกุล
ก็คือพลตำรวจเอกศีวรารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ที่ถนนแจ้งวัฒนะนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น

รองศิวราลงพื้นที่ไป
เพื่อที่จะไปสอบถาม
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ไปถามคุณหมอที่ไปผ่าชนะสูตรพลิกศพ

น้องหญิงก็คือผู้เสียชีวิตในวันเกิดเหตุ
ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
วันนี้รองศิวราลงพื้นที่ไปเองเลย
นักข่าวก็พยายามแซะแงะแล้วก็ถามเนี่ยนะคะ
ถามว่าเรื่องของข้อมูลที่ไปสอบถาม
แพทย์ที่ไปผ่าชนะสูตรพลิกศพน้องหญิงได้อะไรมาบ้าง
รองศรีวราบอกว่าคือรายละเอียดทั้งหมด

แต่เอาล่ะสรุปแบบนี้ว่า
ข้อมูลที่ได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมีความชัดเจนมากขึ้น
และที่สำคัญอาจจะทำให้รูปคดีพลิกไปได้
จากเดิมที่นายอ๊อฟไปแจ้งความบอกว่าน้องหญิงเนี่ย
กระโดดจากรถเทรลเลอร์แล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิต
ตอนนี้รูปคดีอาจจะพลิกถามว่าพลิกไปแบบไหน
ก็อาจจะทำให้เรื่องของการแจ้งข้อหานั้นเปลี่ยนไป
โดยเฉพาะเรื่องของการฆาตกรรมก่อนที่น้องหญิงจะตกรถหรือเปล่า
แล้วก็ล่าสุดคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมให้ข้อมูลมาแบบนี้
บอกว่าวันนี้หลังจากที่รองศิวราไปพูดคุยกับแพทย์นิติวิทยาศาสตร์
ที่เป็นคนผ่าชนะสูตรพลิกศพน้องหญิงเนี่ยนะคะ
คุณหมอท่านนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่า น้องหญิงเนี่ยนะคะถูก ของแข็งไม่มีคม
ลักษณะคล้ายกับค้อนกลมตีเข้าที่ศีรษะสองครั้งเป็นรูปเลขแปด
บริเวณค่อนไปทางท้ายทอย ลักษณะการแตกของกระโหลกเนี่ยคือเป็นเส้นใยแมงมุม
เพราะฉะนั้นแล้วจุดนี้แหละค่ะประเด็นนี้แหละค่ะ
ตำรวจจะต้องไปพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ให้มาแบบนี้เนี่ยนะ
รถที่มันไปจอดแล้วก็ความสูงจากเบาะนั่งมาจนถึงพื้นดิน
ความสูงสักประมาณเมตรแปดสิบเนี่ยนะคะ จะทำให้น้องเนี่ยกะโหลกศีรษะแตกเป็นรูปใยแมงมุมแบบนี้ได้หรือเปล่า

เอาล่ะข้อมูลที่ได้มาแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวท่านรองศรีวราเอง
ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลกับสื่อมวลชนมากนักนะคะ
ข้อมูลที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเนี่ยถูกเปิดเผยมาจากคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ
ส่วนคำถามที่ว่ามีการข่มขืนกระทำชำราวน้องก่อนที่น้องจะเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์นะวันนี้เดิมทีเดียวคาดว่า
ผลเรื่องของการตรวจพิสูจน์ว่าน้องถูกกระทำชำราวถูกคมคืนก่อนที่จะถูกฆ่าตายหรือเปล่า
ตอนแรกคาดว่าจะออกวันนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วผลยังไม่ออกมา
รองศรีวราบอกว่าถ้าเกิดว่าสอบแล้วก็มีความเชื่อมโยงเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์
คือเป็ดจากเดิมทีเดียวคาดกันว่าน่าจะเป็นนางนกต่อ
แต่เอาล่ะสถานะของเป็ดอาจจะเปลี่ยนไปกลายเป็นแม่เล้าก็เป็นไปได้
ถ้าเกิดว่าไปสอบแล้วมีความผิดความเชื่อมโยงเรื่องของกระบวนการค้ามนุษย์
ก็ต้องให้กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมมาร่วมทำคดีนี้ด้วยค่ะ
ฟังเสียงรองศิวรารังสิพรามนกุลพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้มา พบปะพูดคุยฮะ ขอความเห็นเฉยๆยังไม่ได้สอบปากคำ นะ
เนื่องจากรายงานผลการตรวจพิสูจน์ยังไม่เสร็จ
เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนต่อไป
รายงานการเสียชีวิตก็ตามใบแพทย์ของโรงพยาบาลที่ที่ออกไปแล้วนะฮะ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรก็เดี๋ยวต้องรอให้เขา คุยกันให้เสร็จก่อนนะฮะ
แนวโน้มก็รูปคดีก็เปลี่ยนนะฮะนะฮะ

เป็นไปตามที่คุณพ่อเขาตั้งข้อสังเกตไว้ไหมคะ
คุณพ่อผมไม่ทราบนะฮะว่าเป็นไงนะฮะตอบไม่ได้
นะครับ แต่คือคดีนี้ก็คือรูปคดีเปลี่ยนแน่นอน ก็แนว
โน้มฮะว่าจะเปลี่ยนนะฮะ
เพราะการบุบยุบของกะโหลกศีรษะ นะฮะมันจะฟ้องนะฮะว่า เกิดจากอะไรนะฮะ อ่า
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมวันนี้รองศรีวรารังสิพรามนกุลเดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมแจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะ
ก็ต้องการไปสอบถามเรื่องของ ผลการชนสูตรพลิกศพ
ไม่ได้เป็นการไปสอบปากคำนะสอบถามเพื่อที่จะเอามาใช้เป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็คาดว่าข้อมูลที่ได้วันนี้น่าจะมีประโยชน์มากแล้วก็อาจจะทำให้รูปคดีเนี่ยพลิกไปด้วยเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องของเป็ด
เป็ดเนี่ยเมื่อคืนนี้นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ มีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ฝากขังเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราก็ไปสอบถามเป็ดนะ เป็ดยังคงให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นนางนกต่อไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวแล้วก็มีการร้องห่มร้องไห้ด้วยเนี่ยนะคะ
เอาล่ะวันนี้ที่สุดแล้วเป็ดก็ถูกฝักขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เพราะว่าเป็ดเนี่ยเดินทางเข้าพบตำรวจเอง แต่ว่าญาติก็ขอประกันตัวตอนนี้รออยู่นะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจได้มีการเชิญตัวพ่อของอ๊อฟ ก็ คือคาดว่าน่าจะเป็นคนที่ทำให้น้องหญิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ อืมค่ะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่าสอบนานหรือเปล่ามาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีรายงานออกมาถ้าเกิดว่ามีรายงานความคืบหน้าแน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบค่ะ
ก็คือลักษณะการเสียชีวิตคือถูกของไม่มีคมไปกระแทกที่ศีรษะแล้วก็ข้างในเนี่ยนะคะคือเลือดออกใน สมอง อืมค่ะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคดีนี้ตามกันยาวเนี่ยนะคะอีกหนึ่งประเด็นปัญหานะคุณสุภัสราไม่พูดก็ จะกระไรอยู่
เรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจ
ที่เขามองว่าทำไมทำคดีล่าช้าเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคม
เรื่องเพิ่งจะมาแดงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยผ่านไป สิบ วันยังไม่ถึงไหนเลย
ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งเด้ง สิบ นายตำรวจ สาม โรงพัก
ซึ่งเป็นสามโรงพักที่อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบคดีที่เกิดขึ้น
เด้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ไปช่วยราชการก่อน